งานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนก็ทยอยกันเอาป้ายสวัสดีปีใหม่เนี่ยแหละค่ะมาตั้งทั่วทุกบริเวณ ครับ
วันนี้ค่ะเช้าข่าวชัดโซเชียลของเราได้รวบรวมป้ายเด็ด
ป้ายที่เรียกว่าโดนใจชาวเน็ตมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย

ใช่จะเป็นอย่างไรบ้างดูกันเลยค่ะ
นี่ป้ายแรกกระแทกใจโซเชียล
งานไม่ทำเงินไม่ควักถ่ายแต่รูปส่งแต่ไลน์บ้านเมืองจะเดินหน้าได้อย่างไร

ก็เรียกได้ว่าโดนใจชาวเน็ตเหมือนกันเพราะว่าเป็นการสนอง
เขาเรียกว่านำเสนอสะท้อนภาพที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลในยุคนี้จริงๆ

สะท้อนความจริงนะคะในยุคสังคมก้มหน้านั่นเอง
แต่ว่าหลายคนก็สงสัยเอ๊ะป้ายนี้เขาตั้งอยู่ไหนนะหน่วยงานไหนเป็นคนทำ
ทีมข่าวตรวจสอบสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์แต่ได้รับคำตอบว่าไม่ทราบที่มา
เนื่องจากเป็นภาพที่แชร์ต่อกันมาแล้วก็ไม่ได้ระบุสถานที่ตั้งเอาไว้
แต่ว่าล่าสุดในแฟนเพจไทยรัฐนะคะแจ้งเข้ามาว่าป้ายนี้เนี่ยติดตั้งอยู่ที่วัดป่าโพทอง
ตำบลโคกเจริญอำเภอโคกเจริญจังหวัดลบบุรีค่ะ
อืมครับ อืมอีกหนึ่งภาพเป็นภาพสไตล์วินเทจ

เขียนบอกอวยพรนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขสันต์ในวันปีใหม่
เป็นของโรงงานยาคูถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เจ้าของโพสต์เขาประทับใจภาพนี้รวมไปถึงชาวเน็ตก็ประทับใจด้วย
เพราะว่าดูวินเทจวินเทจเหมือนย้อนกลับไปในปีคศ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แหมปี เกิดดิฉันพอดี เออ

เอาไปดูป้ายต่อไปป้ายสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อย
โครงการล้างใบสั่ง หนึ่งร้อย บาทราคาเดียว ของตำรวจจราจรสนลำผักชี
โดยตั้งใจจะดำเนินตามแนวนโยบายว่าทำดีทำได้ทำทันที
ลดค่าปรับต่ำสุด หนึ่งร้อย บาท เพื่อคืนความสุขให้กับประชาชน
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็เพื่อลดความตึงเครียดระหว่างตำรวจจราจรกับประชาชนด้วยนะครับ

และอีกหนึ่งป้ายเป็นป้ายเตือนอุบัติเหตุ
น่าจะลิงก์กับข่าวสายแปดเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เขาก็ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์ชื่อดังนี่แหละ

เร็วแรงทะลุไรอ้อย
ก็เป็นการเตือนว่าถ้าใครเจอรถบรรทุกขับหวาดเสียวนะคะ
โทรไปแจ้งได้เลยที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
แสดงว่าเส้นนี้รถบรรทุกอ้อยเยอะ

ส่วนป้ายเตือนอุบัติเหตุพร้อมคำอวยพรปีใหม่ที่มีประโยชน์สุดนะครับ
ระบุข้อความประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
ในพื้นที่เทศบาลด่านคล้าที่นครราชศรีมานะครับ
ก็จะสามารถโทรหาหน่วยกู้ชีพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตามเบอร์ที่เห็นในภาพนี้เลยสายด่วนทันใจไปเร็วมาเร็ว
โปรดทราบอุบัติเหตุเจ็บป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรียกหน่วยกู้ชีพได้เลยนะครับ
ก็มีเบอร์โทรศัพท์ต่างให้พร้อมสับเลย

ถ้าใครไปเจอป้ายแบบนี้นะคุณยกโทรศัพท์ของคุณถ่ายไว้

ถูกเก็บไว้ส่งต่อให้เพื่อนในไลน์ด้วยนะคะ
ปิดท้ายด้วยป้ายเตือนใจผู้ใช้รถใช้ถนนของอบตศักงามนะคะ ครับ

ตั้งสติก่อนสตาร์ทถ้าพลาดตายนี่
สั้นง่ายได้ใจความเป็นการเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนกันนะคะ